อีกหนึ่งประเด็นใหญ่เรื่องของสมาคมกีฬายกน้ำหนักครับ
ล่าสุดที่มีเรื่องของการตรวจโดป
พบกับนักกีฬาไทยทางสมาคมยกหนักนั้นก็
จะทำเรื่องเพื่อขอตรวจโดปซ้ำนะครับ
คือการตรวจสอบเนี่ยต้องให้หน่วยงาน
ในประเทศเนี่ยแน่ใจก่อนนะครับว่านักกีฬานั้น
ตรวจโดปแล้วติดจริงนะครับ
มีสารกระตุ้นจริงหรือว่าสารต้องห้ามจริง
ก็เรื่องนี้ครับหลังจากที่มีข่าวกันว่าได้รับแจ้งมา
ตรวจพบสารต้องห้ามในตัวอย่างปัสสาวะของนักกีฬาทีมชาติไทย
ซึ่งสมาคมยกคำหนักของประเทศไทยนะครับก็มีการแต่งตั้ง
คณะกรรมการสอบสวนเพื่อหาข้อเท็จจริงไปแล้ว
ล่าสุดพลตรีอินทรัศนยอดบังเตยครับ
นายกกิติมศักดิ์ของสมาคมกีฬายกน้ำหนักก็ออกมาชี้แจง
หลังการประชุมสาพันธ์สมาคมกีฬาชาติ
ที่มาให้ความรู้เรื่องของสารกระตุ้นกับสมาคมกีฬาต่าง
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการยื่นคำร้องตรวจซ้ำนักกีฬาทั้งหกคน
หากว่ายังยืนยันผลเช่นเดิม
สมาคมจะสรุปสาเหตุแท้จริงนะครับอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งคาดว่าใช้เวลาอีก หกถึงเจ็ด เดือนในการเคลียร์เรื่องนี้
ทำให้นักกีฬาที่กำลังลุ้นโคต้าโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่น
ไม่สามารถลงแข่งขันได้ครับ
ซึ่งระหว่างนี้ก็คงจะใช้นักกีฬาดาวรุ่งขึ้นมาทดแทนก่อน
รับว่าหนักใจแต่ก็ยังไม่อยากด่วนสรุป
อยากให้รอผลตรวจรอบสองก่อนหากทุกอย่างบริสุทธิ์
จอมพลังไทยก็มีลุ้นกลับมาทันชิงโคต้าโอลิมปิกครับ
ก็เดินหน้านะฮะด้วยความบริสุทธิ์

บอกว่าเขาไม่มีอะไรแน่นอนนะแต่ว่ามันจะมาจากไหนที่เข้าไปในร่างกาย
ก็นั่งว่ากันตอนนี้ให้กลับไปสโมสรฮะ
ไม่สามารถจะซ้อมได้ในแคมป์ทีมชาติ
แต่ว่าไปแซมไปหรือไปยุ่งเกี่ยวยกหนักไม่ได้

เรืออากาศเอกจากสุวรรณโตเจริญเลขาธิการ

โอวานี่กูเดติผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลหญิงทีมชาติตุรกี

ในศรีวัชระเมธากุลผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยไป
แลกเปลี่ยนความรู้เรื่องของวอเล็กบอลที่ตุรกี

หลังจากที่เคยเชิญไปแล้วครั้งหนึ่ง

ซึ่งก็ประทับใจสไตล์การฝึกซ้อมแบบไทย

ก็คาดว่าจะให้เดินทางไปในช่วงสิ้นปีครับ

ผมมีความรู้สึกว่าทางโค้ช เจนี่กุยเดติเนี่ย

แล้วก็ชอบเกี่ยวกับสไตล์การฝึกของประเทศไทย

ที่ทีมเขาเล่นกับลิเบอร์โลหกคน

เขาเลยอยากจะรู้ว่าวิธีการฝึกของเราทำอย่างไร

เขารู้เลยว่าของเราเนี่ยของจริง
ของจริงแล้วเขาก็ชอบมาก